คุณพิมสีเป็นมงคลด้วย
นอกจากเป็นมงคลแล้วเป็นคำถามข้อที่สี่ด้วยค่ะ

อุปกรณ์ห่อของขวัญทั้งสามแบบนี้นะ

โบเนี่ยสามอัน
ก็น่าจะมีมูลค่าอยู่เนาะ

เพราะโดยปกติเขาจะติดหนึ่งกล่องหนึ่งหนึ่งชิ้น อ่า

เป๊กก็เคยแบบห่อ แต่ว่าไม่เคยใช้อุปกรณ์พวกนี้ คนมาห่อให้ที่ ห่อของขวัญใช้อะไรห่อ
บ้าน เขาเอาผ้าดิบห่อ เหรอ

ก็ส่งไปที่บ้าน

อะอย่าไปห่อแบบเขานะจ๊ะ ค่ะ
คุณพิมพ์สามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกสุด
พิมพ์เดานะคะ ข้อนี้เดา ว่าน่าจะเป็น ค่ะ

โอเคงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่กระดาษห่อของขวัญสองแผ่น
ที่คุณพิมไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
ต่อมาค่ะโบติดของขวัญสามชิ้นที่คุณพิมพ์ไม่ได้เลือก

การ์ดเนี่ยเป็นของที่คุณพิมเลือก
พี่ตีพี่ตีว่ามันจะถูกกว่ายี่สิบห้าไหมพี่
เออก็เอาใจช่วยนะขอให้มันแค่ยี่สิบบาทกันแล้วกัน
เนอะและราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า

คุณพิม ทิศทางเดาของคุณเก๋มากเลยค่ะ
การ์ดกระดาษแข็งเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ตีพริบตาเดียวผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะ

มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

คำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ผมบอกเลยข้อนี้คุณได้กลับไปสมใจแน่

เจลเล่บิวตี้กินแล้วยังไงบ้าง
ขนมเยลลี่รสองุ่นและมะนาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม
ซองราคาไม่แพงถ้าคุณเชื่อผม

ไอศครีมเชอร์เบตกลิ่นมะนาวสองแท่ง

ฮะ

อมลิ้นอยู่จ้ะ อืม

เม็ดนะเนี่ยแต่ว่าไม่แพงไม่แพง

เอาอีกแล้วให้ผมพูดความจริงกับน้องเขา
น้องเขาจะได้เดินต่อไปได้จนถึงแจ็คพอต

ติมอะ เคลียร์ทางนี้ก่อน

เหรอ อืมคุณพิมพ์

นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะ มูลค่า โอ้โหฟินมาก

ถามเลยค่ะว่าของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน

สุดค่ะมา

ดี๋ยวแย่งกินอีก คราวนี้จะเก็บไว้กินเอง ครับ
คุณพิมเคยทานอะไรบ้าง?
เคยทานทุกอย่างยกเว้น
เอ็ก โอ ค่ะ เอ็ก โอ ค่ะ

เนี่ยสองอันเนี้ย ถ้าผมไม่เคยกินอันนี้ผมถามก่อนสองอันนี้อันไหนคิดว่ามันแพงกว่ากัน

รสชาติเขาก็ไม่ธรรมดา เขามีรสชาติอื่นๆด้วยแต่วันนี้เราหยิบยกรสชาติมะนาวมาให้คุณได้ได้ถ่ายกัน นะคะ อืม อืม เออ อืม
วิเคราะห์เป็นเม็ดเลยไหม ไม่เป็นไร ค่ะ เออ ตกละเม็ดกี่บาทอย่างเงี้ย เออ

บาทอย่างนี้ดีกว่าเออ คุณพิมพ์อยากวิเคราะห์หรือว่ามั่นใจที่จะตอบเลย มั่นใจที่จะตอบค่ะ
คุณจะตอบว่าสินค้าตัวไหนคะเป็นสินค้าที่ถูกที่สุด
พิมคิดว่าน่าจะเป็นไอติมค่ะ

ราคาอยู่ที่ อันนี้สามชิ้น

ที่คุณพิมพ์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยอันสุดท้ายค่ะคุณพิมพ์
ไอศครีมวอลกลิ่นมะนาววานิลาต้องถูกกว่า ยี่สิบสอง บาท
และราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า

และราคาอยู่ที่

โอ้โห นี่สรุปแล้ว

โอชามะนาวราคาถูกที่สุด

ข้อห้าของคุณไม่สำเร็จค่ะ
น่าเสียดายคุณตอบผิด
วันนี้มาร่วมรายการของเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะคะตอนแรก

ต่อไปเนี้ยเวลาซื้อของเราจะดูแค่
กี่ชิ้นกี่อันไม่ได้แล้วเราต้องดูราคา

อืม เศร้าไหมอะ เศร้าค่ะ
อีกนิดนึงจะถึงฝันแล้วว่าพี่เป๊กกี้
โหอีกสี่ข้อเท่านั้นค่ะ
พลาดในข้อที่ห้าค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณพิมพ์มากๆนะคะ

และเป๊กก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยของเป๊กนะคะ
เป็นผู้ช่วยที่แสนดีมากตั้งแต่พี่ตีมาค่ะคุณผู้ชม

ไม่รู้จะปลื้มใจหรือว่าจะสมน้ำหน้าผู้เข้าแข่งขันดี
แต่ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย

ส่งคุณพิมกลับบ้านไปมือเปล่า
น่าเสียดายมากพูดเลยล่ะครับ
สาวสวยของเราไปอีกหนึ่งคน
ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่
พักสักครู่เดียว